ส่วนลุงปานหมื่นโยชน์ชายพิการทางร่างกายที่ใช้รถคนพิการที่ตั้งใจจะเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครในที่สุดเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าวันนี้ลุงปานน่าจะได้เข้าไปลงนามแสดงความอาลัยแล้วก็ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ด้วย
ไปติดตามเรื่องราวการเดินทางของลุงปานหมื่นโยชน์จากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
นับเป็นเวลา เจ็ด วันที่ลุงปานหมื่นโยชน์อายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวนาจากจังหวัดบุรีรัมย์
ชายพิการทางร่างกายขาสอง
ไม่มีแรงกระดูกทับเส้นประสาท
ค่อยๆโยกรถสามล้อพระราชทานไปตามไหลทางถนนใหญ่
มุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวัง
วันนี้สีหน้าลุงปานแสดงออกถึงอาการอ่อนล้า

เนื่องจากเดินทางมาหลายวันทำให้หน่วยแพทย์อาสาสมัครต้องคอยตรวจสุขภาพ

แต่นับว่าโชคดีที่ร่างกายลุงปานสุขภาพยังแข็งแรงความดันยังปกติ
และจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดพักเมื่อคืน
เหลือระยะทางอีกไม่ไกลจะถึงกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
เก้า ใกล้ถึงกรุงเทพแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ครับ
ใกล้ยิ่งดีใจยิ่งภูมิใจผมจะไปถึง
ผมอยากจะไปเห็นโคบคออยู่ในหัวของผม
ถึงจังได้ก็ให้ผมได้ไปถึงให้ได้ไปฮอดได้ไปจอดบนหัน

ระยะทางจากจังหวัดบุรีรำถึงกรุงเทพมหานคร
รวมกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ในแต่ละวันลุงปานใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง
โยกสามล้อพระราชทานตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
ได้ระยะทาง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร
ความตั้งใจของลุงปานนะครับที่เดินทางมา
ถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อแสดงความจงรักภักดีนะครับ
ตอนนี้ลุงปานใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ
และล่าสุดตอนนี้ลุงปานเดินทางมาถึง

และใกล้เขตกรุงเทพมหานครเข้าไปทุกทีครับ
ซึ่งโดยในวันพรุ่งนี้นะครับลุงปานก็จะเดินทาง
ต่อตั้งแต่เช้าครับเพื่อเข้าไปพระบรมมหาราชวังครับ
จากจุดนี้ที่เข้าเขตกรุงเทพมาแล้ว
เหลือระยะทางอีก สามสิบ กิโลเมตร
ก็จะถึงพระบรมมหาราชวัง
ลูกจ้างเทศบาลตำบลหนองตะครอง

ที่ออกเดินทางมาพร้อมกับลุงปานตั้งแต่วันแรก
ตั้งใจจะพาลุงปานเดินทางให้ถึงพระบรมมหาราชวัง

ของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้า จะไปวังเลยหรือเปล่าหรือว่าจะกลับก่อนไงถ้าเกิดเข้าเขตแล้วอะ มันก็ต้องแล้วแต่ มูลนิธิที่
เขาจะจัดการให้นะครับเพราะว่าพวกผมก็มีหน้าที่นำมาเฉยๆ แต่เรื่องข้างในก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ ก็ยังไม่ไม่ชัวร์ใช่ไหมว่าลุงปาจะพอเข้าเขตกรุงเทพแล้วจะไปวังเวียนหรือเปล่า ครับผมแต่ว่ามีคือเจ้าหน้าที่เขาก็ประสานตลอดอยู่นะครับก็น่าจะน่าจะได้อยู่ ครับผม แต่ก็ตามตามสเต็ปที่เขาวางไว้นะฮะ น่าจะได้นะ
พวกผมก็จะพยายามไปให้ได้ไกลที่สุดแต่ละวันนะครับ

ตลอดเวลาเจ็ดวันที่ลุงปานเดินทางจากบุรีรัมย์

บนไหลทางถนนเฉลี่ยวันละ สิบสอง ชั่วโมง
รวมระยะทางกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
แต่ไม่ได้ทำให้ชายชะลาที่พิการทางร่างกายรู้สึกย่อท้อ
และคาดว่าอีกไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงข้างหน้า
ลุงปานจะเดินทางถึงพระบรมมหาราชวัง
เพื่อสักการะพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน